ทีมข่าวของเราก็ตามไปที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ก็ถึงนครศรีธรรมราชตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าเสกก็มีสีหน้าที่อาจจะอ่อนล้านิดนึงจากการเดินทางนั่งรถตู้ไป
แล้วก็มีแฟนสาวคนปัจจุบันก็คืออีฟแม็กซิมเดินทางไปด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศสดที่นั่นนะคะ
ขณะนี้นะคะตำรวจชุดสืบสวนสพพรมคิรีนะคะ
ได้นำตัวนายเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเสกโลโซ
เดินทางมาถึงกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากกรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงเช้า
มาจนถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมสิบสองชั่วโมงด้วยกันค่ะ
ก่อนที่เสกโลโซนะคะจะถูกควบคุมตัวไปเข้าพบกับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อดำเนินการสอบสวนค่ะ
บรรยากาศขณะนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกรังสรรค์สุขเกื้อผู้กำกับการ
กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้คุมตัวนายเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซ
ศิลปินนักร้องร็อกเกอร์ชื่อดังค่ะมาถึงที่กองบังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองค่ะซึ่งก็เป็นไปตามแผนกำหนดการของ
ตำรวจภูทรสพพรมคีรีนะคะโดยเสกโลโซค่ะ
ก็ได้เดินทางลงมาจากรถตู้นะคะพร้อมกับอีฟแฟนสาวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มค่ะ
แล้วก็มีการพูดคุยทักทายกับสื่อมวลชนก่อนเข้าพบกับพลตำรวจตรีวัญชัย
เอกพรพิษผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
และพนักงานสอบสวนสพพรมคีรีซึ่งขณะนี้นะคะ
ก็อยู่ระหว่างดำเนินการสอบสวนแล้วก็สอบปากคำของทางพันธุ์ตำรวจโทพิรม
เรืองรุ่งรองผู้กำกับการฝ่ายสอบสวนแล้วก็พนักงานสอบสวนของตำรวจภูธรนครศรีธรรมราช
ในคดีความผิดตามพรบออาวุธปืนหลังก่อเหตุยิงปืนภายในวัดเขาขุนพนม
ตำบลพรมโลกอำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็มีการยกมือไหว้นะคะเพื่อที่จะขอโทษพลตำรวจตรีวัญชัย
และตำรวจนครศรีธรรมราชที่ได้กระทำผิดลงไปในครั้งนี้ค่ะ
พร้อมกับยอมรับนะคะว่าจะแก้ไขในการทำผิดครั้งนี้ให้ถูกต้องต่อไปค่ะ
จากนั้นนะคะไม่นานค่ะทนายความของเสกโลโซก็ได้นำพวงมาลัยมามอบให้กับเสกโลโซค่ะ
เพื่อให้เสกมอบพวงมาลัยนะคะต่อท่านพลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
แล้วก็ตำรวจนครศรีธรรมราชท่านอื่นด้วยนะคะที่ได้กระทำผิดลงไปในครั้งนี้
แล้วก็ยอมรับว่าได้ยิงปืนขึ้นฟ้าจริงจำนวนสิบนัดค่ะ
พร้อมกับจะรับโทษตามกฎหมายต่อไปด้วย
ซึ่งทางพลตำรวจตรีวัญชัยก็ได้ยอมรับในเรื่องของการเข้ามาขอขมาขอโทษนะคะจากพี่เสกโลโซค่ะ
แล้วก็รับปากว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายแบบตรงไปตรงมาไม่มีการกลั่นแกล้งใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ด้านอีฟแฟนสาวนะคะก็ได้มีโอกาสพูดคุยนะคะกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
แต่ก็ไม่สะดวกในการให้สัมภาษณ์นะคะโดยบอกเพียงว่าตอนนี้ไม่รู้สึกกังวลอะไรแล้วค่ะ
แล้วก็ การที่ไม่ได้รู้สึกกังวลนั้นเพราะว่าได้รับกำลังใจจากญาติญาติแล้วก็แฟนคลับนะคะที่ให้กำลังใจตลอดหลังจากที่เกิดเหตุค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าคดีนี้จะสิ้นสุดโดยเร็วค่ะ
ซึ่งหลังจากที่พี่เสกโลโซนะคะได้เดินทางมาถึงที่นี่นะคะก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ
คาดว่าจะใช้เวลาหลังจากนี้นานกว่าสามชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งทางตำรวจนะคะก็จะดำเนินการในเรื่องของคดีนี้ให้เร็วที่สุดนะคะ
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นในการสอบสวนแล้วนะคะก็จะนำตัวพี่เสกโลโซเนี่ยนะคะเดินทางไปที่สภ.พรหมคีรีนะคะ
ซึ่งอยู่ห่างจาก กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะคะ
จากนั้นพรุ่งนี้ก็จะนำตัวพี่เสกโลโซ
ฝากขังที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช

และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจาก
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ